น่ารักอะ ก็
แฟนดีละซะจนยังงั้น
อย่างเงี้ยไม่ให้ฉันนะ มามา

ลืมไป นี่

ให้พักก่อน นี่ คนนี้สุดยอดจริง เก่งเก่ง
ฝึกนานไหม หลังจากฝึกไก่เจ้าซุปเปอร์
มาตั้งแต่ต้นรายการ
ตั้งแต่ช่วงเริ่มรายการ เปลี่ยนแปลงรายการ นะ ตอนนี้ เปลี่ยนมา

เดี๋ยวดูต่อไปว่าจะเป็นยังไง
ก็เอาโลมามาวันนี้มาเตือนกันหน่อย
ใครที่มีสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะปลาต่าง
เป็นช่วงที่อาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดหน่อย
อากาศมีทั้งร้อนมีทั้งฝนที่ตกลงมานะครับ
อย่างสัตว์ทะเลต่างก็อาจจะได้รับผลกระทบ
เพราะว่าน้ำก็จะมีส่วนผสมของน้ำฝนเข้าไปอยู่ด้วย
อาจจะทำให้ค่าต่างในน้ำมีการเปลี่ยนแปลง
ดังนั้นในระยะนี้สัตว์อาจจะป่วยเป็นโรคได้ง่าย
วันนี้ก็เลยเอามาให้กับทุกคนได้ดูกันหน่อย
ในสมัยนี้ตอนนี้จะทำอาชีพเกี่ยวกับเลี้ยงปลา

มีโอกาสตกในหลายพื้นที่อยู่นะครับ
ในบริเวณพื้นที่ตอนบนแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
เน้นฝั่งอันดามันซะส่วนใหญ่
นี่คือภาพแผนที่ดาวเทียม
จะสังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตา
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
นี่เป็นแผนที่แสดงกลุ่มฝนที่เกาะตัวขึ้นตอนนี้นะครับ
แต่ว่าก็จะมีกลุ่มฝนที่มีการก่อตัวประปรายนะครับ
ในบางพื้นที่นะครับบริเวณประเทศไทย
นี่คือภาคใต้นะครับไล่ตั้งแต่บริเวณชุมพรระนองนะครับ
พังงา ตรังสตูลยะลา

นะครับชุมพรเนี่ยอาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่ามีฝนตกมาต่อเนื่องหลายวันแล้วนะครับก็จะมี
นะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูช่วงเที่ยงครับน่าสนใจ
ช่วงเที่ยงเนี่ยนะครับกลุ่มฝนจะเริ่มมีการแผ่เข้ามาจากบริเวณทางตอนบนแล้วนะครับ
ภาคเหนือภาคอีสานจะเริ่มมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่จากแถวสปปลาวแผ่เข้ามานะครับ
ปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยของเรา
ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายสามโมงนะครับก็จะมีการกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
ช่วงเย็นฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะค่อยอ่อนกำลังไป
ก็จะมีบางจุดในพื้นที่ตอนบนอย่างอีสานตอนบนที่มีฝนตกอยู่นะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ระวังเรื่องของภัยที่จะตามมาจากฝนที่ตกสะสมด้วย
นี่คืออุณหภูมินะครับเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านเราก็จะสังเกตว่าประเทศไทยของเราตอนนี้ก็อากาศเย็นๆสบายๆนะครับ
ในหกโมงนี้แต่ว่าในช่วงบ่ายสองครับถ้าหากดูในภาคกลางเนี่ยนะครับกรุงเทพสูงสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดองศา
นั่นก็หมายความว่าวันนี้อาจจะมีฝนตกมาในช่วงบ่ายนะครับอาจจะมาดับร้อนได้บ้างนะครับ
ซึ่งก็สามารถที่จะทำให้อุณหภูมิเนี่ยนะครับเย็นลงเช่นเดียวกับภาคเหนือ แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
อีสานบางพื้นที่ตอนกลางอาจจะยังร้อนอยู่ ส่วนนี้เป็นคลื่นนะครับ วันนี้จะสังเกตว่าคลื่นสีม่วงๆคือคลื่นสูง สาม เมตรเนี่ยนะครับ
ยังคงติดอยู่กับแนวชายฝั่งนะครับส่วนนี้เป็นวันพรุ่งนี้จะสังเกตว่าสีม่วงเนี่ยนะครับ
เขยิบออกไปค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนั่นก็หมายความว่าวันนี้สถานการณ์คลื่นเนี่ยนะครับ
ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่โดยเฉพาะเรือเล็กที่จะออกจากฝั่งในฝั่งอันดามัน
ใครจะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ
เรือที่มีความยาวน้อยกว่าหกเมตรอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
พรุ่งนี้ก็สามารถที่จะออกเดินเรือได้นะครับ
พรุ่งนี้ มีการคาดการณ์ว่าฝนเนี่ยนะครับจะมีการทิ้งช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ไปนะครับ
ฝนจะน้อยลงนะครับในบริเวณตอนบนถึงตอนกลางนะครับ
จะกลับมาอีกทีหนึ่งประมาณช่วงเดือนกรกฎา
เอามาเตือนทั้งนักท่องเที่ยวทั้งเกษตรกร
รวมไปถึงคนที่ฝึกปลาโลมาแบบผมด้วย

เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูนี่ฝึกมาโอ้โหเจ็ดสิบ
กว่าปี เดี๋ยวเดี๋ยว เขาส่งเสียงเรียกนะเนี่ย

เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาโชว์สองโชว์

บอลได้เลยโอ้โหโอ้โห โอ้โอ้โอ้ นี่